บอกเลยนะว่าช่วงนี้ชายไทยทุกคนต้องเตรียมพร้อม
แต่งตัวไปหาควันตา
วันนี้พี่มาจัง

ล่าไก่ ไม่ต้องบอกจะเล่าเรื่องอะไร
เรื่องของเรื่องเนี่ยจะบอกว่าได้เวลาแล้วที่ชายไทยทุกคน

วันนี้พี่จะต้องลาไกล

เพราะว่าจับใบแดงมาหนึ่งใบ
เห็นทีพี่ชายต้องกลับเข้ากรม
เข้ากลม เหมาะมากเลย
คือช่วงใกล้ต่อจากนี้ไป
จะเป็นช่วงที่ถึงฤดูกาล

ใช่ทางกองทัพบกเขาประกาศออกมาแล้วนะครับ
ถึงกำหนดการในการเกณฑ์ทหารช่วงต้นเดือน
คือจริงมันต้องตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษา
แต่เนี่ยด้วยความที่ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ทำให้กองทัพเขาก็เลื่อนมาเป็นช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้
ย้ำนะกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้
ถ้าพูดถึงการเกณฑ์ทหารสิ่งหนึ่งที่เป็นไฮไลท์
ก็คือการล้วงจกขย่ำขยี้

จับใบดำและใบแดงช่วงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เป็นสีสันเลยนะ
เพราะฉะนั้นผมว่านะไปดูกันหน่อยกับปีที่ผ่านมา
ตลอดข่าวรวบรวมไว้แล้วว่าสีสันในการไปจับใบดำจับใบแดง
สนุกสนานขนาดไหน
มาดูภาพบรรยากาศความสนุกการเกณฑ์ทหารในปีที่ผ่านมากันครับ
เริ่มกันที่หลวงพี่ท่านนี้เลย

ก่อนจะจับมีอวยพรให้คนอื่นได้ใบแดงอีกด้วยนะครับเนี่ย
ไปดูกันดีกว่าว่างานนี้หลวงพี่จะรอดไหม
พอประกาศได้ใบแดงหลวงพี่ถึงกับยิ้มแห้งเลยล่ะครับ
คนต่อมาหน้าตายิ้มแย้มขนาดนี้
สงสัยจะต้องมีของดีติดตัวมาแน่นอน
ถึงกับเข่าอ่อนยืนไม่เป็นเลยนะตัวเอง
คนนี้ดูดีมีสง่าราศีพร้อมรับใช้ชาติแบบนี้
จะได้ใบอะไรไปดูกัน

ขนาดนี้ก็ตัวอ่อนถึงกับยืนไม่เป็นเลยล่ะครับ
ไปดูพี่รูปหล่อคนนี้กันบ้างว่าจะได้ใบอะไร

ก็ออกอาการดีใจเหมือนกับได้แฟนใหม่เลยนะครับพี่
คนต่อไปท่าทางธรรมัดทแมงแบบนี้
หวังว่าพี่จะไม่เป็นลมใช่ไหมครับ
ใจเย็นครับดีใจซะจนเขารู้กันหมดแล้ว
ว่าพี่น่ะเป็น
คนนี้ดูดิมีโบกไม้โบกมือละเอ้ย

ขอให้น้องโชคดีครับ
ดำแบบนี้ก็ต้องขอกล่าวแสดงความยินดีด้วยนะครับ
คนนี้ดูสิดีแหละพี่ฟังแต่ว่านี่

คนนี้ดูมั่นใจเป็นพิเศษ

จะเป็นที่คาดผมนำโชคกันล่ะครับ
อุ้ยพอบอกใบดำ
ถึงกับเก็บอาการไม่อยู่
และแล้วก็มาถึงทีของหนุ่มมาดเซอร์คนนี้
แหม ใบดำแบบนี้
จะรออะไรก็เต้นสิครับ

ทำให้เราแบบว่ามีระเบียบวินัยอะไรต่างมากขึ้น
แต่ก็อย่างว่าแหละคุณผู้ชมมันเป็นสีสันที่เรานำมาฝากกันเท่านั้น
เดี๋ยวปีนี้มีสีสันยังไงเดี๋ยวก็จะนำมาฝากกันอีกนะคะ